ร้านร้านนี้หน่อยเขาบอกร้านร้านนี้เนี่ยมีเมนูเด็ดเมนูพิเศษที่อยากจะแนะนำค่ะ
เดาออกไหมว่าคืออะไรข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวหมูใช่ไหมคะ
แต่นี่พิเศษกว่านั้นเพราะนี่คือเค้กข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด
เป็นเมนูพิเศษของทางร้านส้มตำบ้านฉันนะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสองสามทับสี่ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เป็นเมนูสำหรับลูกค้าที่อยากสั่งไปเป็นเค้กวันเกิดไงคุณ
อีกชั้นอีกเลเยอร์เป็นไก่ทอด เออแน่นไม่ได้มีแต่ไก่ทอด
หมูทอดหมูฝอยอะไรอย่างนี้มาหมดเลย
หรือบางคนอยากจะสั่งทานที่ร้านอันนี้ก็ได้นะแต่ถ้าคุณจะสั่งคุณต้องจองออเดอร์ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน
เพราะว่าเขาต้องเตรียมวัตถุดิบไงคะเขาจะมีให้เลือก หนึ่งขนาดหนึ่งปอนด์ไปจนถึงสามปอนด์
ได้หมดเลยก้อนใหญ่แน่นเนื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวเลย
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปจนถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ
จากเรื่องนี้แล้วเรื่องอาหารทะเลต่าง ทางร้านเขาขึ้นชื่อมากเช่นกันคุณ มีไหม
เพราะอาหารทะเลของทางร้านเขาเน้นวัตถุดิบที่สดใหม่คัดเกรดมาอย่างดี
ส่งตรงมาจากหน้าแพ้เลย เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านมีมากมายเป็นร้อยเมนู
เดี๋ยวฉันจะอ่านร้อยเมนูให้ฟัง เอาร้อยเลยเหรอ อ้าวงั้นจัดมา
จะมีเวลาไหมคะ เอาเอาเอาที่ว่าเด็ดแล้วกัน มามีไก่นาย่างน้ำปลา
ก้ามปูลวกจิ้มทะเลลวกจิ้มตำทะเลยำทะเลยำส้มโอน้ำปูและเมนูพื้นบ้าน
อย่าง ต้มยำปลาหมอนา รวมถึงมีปูนาหอยขมลวกจิ้มโอ้ยเยอะแยะมากมาย
คุณดูนี่นี่แซลมอนมาเป็นตับตับอย่างนี้เลยเยอะมากจริงค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะไปลิ้มลองความแซ่บของร้านอาหารร้านส้มตำบ้านฉันร้านนี้นะ
ราคาเมนูเขาเริ่มต้นเพียงแค่สี่สิบบาทนะอย่างยำก็เริ่มต้นที่หกสิบบาทไง
ถ้าเป็นทะลงทะเลก็ว่ากันไปเป็นราคาที่มันจับต้องได้
แถมคุณดูได้แบบปริมาณที่มันเยอะด้วยอะค่ะแล้วเขามีบริการ Delivery ทุกวัน
โทรสอบถามนะคะหรือว่าสอบถามไปที่เพจ
ส้มตำบ้านฉันและหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลย
เดี๋ยวไปพิศนุโลกนะให้คุณชนะสั่งมาทานที่บ้าน

ใช่ถูกต้องแล้วเป็นเจ้าภาพ
ที่อย่างนี้ไม่เหมือนต้องไม่เห็นต้องเขียนสคริปต์มาให้อ่านเลย